หลังจากผ่านคอนเสิร์ต Seven Wonders ไปเนี่ย
ซุปตาหลายคนเนี่ยหนุ่มแกงส้มดูเหมือนจะอวบอันกว่าคนอื่นเขา
โดนๆไปฟังแกงส้มเลยค่ะ จริงๆช่วงนี้งานหนักด้วยแล้วก็แล้วก็เหมือนกับพอเราจัดเรามาดูคิวเองดูเวลาเอง
เราก็จะสามารถที่จะจัดการตารางชีวิตของเราได้ดีมากขึ้น

ไม่นะเพราะว่าเราก็เต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร.
แต่ว่าเราทำโชว์ทุกโชว์เต็มที่อยู่แล้วครับ

ก็เรื่อยครับไปเรื่อยก็คือเอาเท่าที่เราแบบทำได้มีเวลาบริหารของมันได้เราก็แฮปปี้ครับ
ไม่เห็นรู้สึกเลยว่าอวบอะไรเขาก็ดูหล่อ
ก็ตอนนี้ผอมแล้วไงตอนนี้ผอมแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะอย่าฟังมากอะไรที่บรรทอนหัวใจนะคะ

หัวใจแกงส้มบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับสาวมีบ้างแหละแต่ว่าคุยผ่านๆตอนนี้ก็โตขึ้นและก็เริ่มจริงจังกับหลายๆอย่างมากขึ้น
ไม่เคยจะปิดเพื่อนเลยนะคะรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่เองก็รับรู้ว่าตอนนี้คุยกับใครอยู่บ้าง
แต่ที่แน่ไม่ใช่น้องดาลิ้งอดีตคนรู้ใจนั่นเองนะครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยน้องก็ประสบปฏิเหตุเหมือนกันที่ปั่นจักรยานแล้วก็ไป ปะกันกับพี่เอ
ก็เลยเป็นอุบัติเหตุกันไปนะคะจากจักรยานล้มระหว่างร่วมโครงการของพี่เป๊กสัญชัยนั่นแหละ
เดี๋ยวไปฟังแกงส้มหน่อยค่ะ
มีคนคุยครับมีคุยครับอันนี้ก็อันนี้ก็มีแบบคุยจริงจังอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าก็ดูกันไปครับ
ว่าถ้าเจอถ้าเห็นถ้าอะไรผมก็ผมไม่ได้แบบปิดว่าเฮ้ยห้ามพ่อแม่ก็
จริงแล้วเรื่องนี้เขาปล่อยเรานะแล้วก็จริงแล้วเรายังไม่ได้จริงจังถึงขั้นแบบ
พาไปเจอพ่อแม่หรืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้เราขอดูกันไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
ยังไม่ได้ติดต่อแบบกลับไปเลยนะครับคือว่าแต่ว่าก็ขอให้อาการดีขึ้นนะครับ
ก็ยังมีความห่วงใยกันอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ
แต่ตอนนี้หัวใจเขาก็เหมือนจะสีชมพูบางจางอยู่เหมือนกัน

ตอนนี้ก็แสดงว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมสำหรับแกงส้ม
คนคุยมีคนคุย คุยกันอยู่ตอนนี้ก็เลยแบบหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นไงจากช่วงก่อนใช่ไหมคะ